ข่าวนี้เปิดเทอมวันแรกก็เป็นเรื่องแล้วนะฮะ
เพราะว่ามีผู้ปกครองของเด็กหญิงวัยแปดขวบ

แจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าลูกสาวของเขาเนี่ย
ถูกรุ่นพี่ปสามข่มขืนในห้องน้ำในวันเปิดเทอมวันแรก

คือในวันเปิดเทอมวันแรก ยี่สิบเก้า ตุลาคมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
ลูกสาวก็กลับมาจากโรงเรียนตามปกติแล้วครับ

เห็นอาการของหลานผิดปกติตรงที่ว่า

และหลังจากนั้นหลานเข้าไปฉี่ในห้องน้ำ
ปรากฏว่าวิ่งออกมาจากห้องน้ำแล้วก็ร้องไห้
ปู่กับป้าก็เลยพยายามที่จะถามเด็ก

ทำไมมีเลือดออกที่อวัยวะเพศ
คือน้องไม่ยอมบอกนะคะ
แค่บอกว่าหนูไปเดินชนโต๊ะที่โรงเรียนมา

ใช่ครับก็เลยมีการส่งตรวจที่โรงพยาบาลนะครับ

ผู้เป็นพ่อของเด็กหญิงวัยแปดขวบ
นักเรียนชั้นป๒โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ของ อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับ

เจ้าหน้าที่ตำรวจสพแนงมุด

ถูกรุ่นพี่ป๓โรงเรียนเดียวกัน
ข่มขืนกระทำชำราวในห้องน้ำของโรงเรียน

ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้กับลูกสาวของเขา
เท่าที่ทราบคือเมื่อเวลาเย็น
วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม วันที่ลูกสาวกลับมาบ้าน
ปู่เห็นหลานมีอาการซึมจึงถามหลาน

หลานเข้าห้องน้ำฉี่แล้วก็มีเลือดออกและร้องไห้ในห้องน้ำ
สงสัยจึงพาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลกาบเชิง
เบื้องต้นพบว่ามีร่องรอยถูกกระทำชำราว
แล้วก็ญาติได้แจ้งโทรศัพท์ได้โทรศัพท์แจ้งให้กับผู้เป็นพ่อได้รับทราบ
ผู้เป็นพ่อจึงเดินทางจากกรุงเทพ
กลับบ้านมาดูแลมาดูลูกแล้วก็พาลูกเข้าแจ้งความนะครับ
ส่วนทางด้านของป้าของเด็กหญิงวัยแปดขวบ

แต่หลานไม่กล้าพูดบอกเพียงว่าไปชนโต๊ะที่ห้องเรียน
แต่ป้าไม่เชื่อก็เลยพาไปตรวจ
หมอด้านจิตวิทยาได้ตรวจร่างกาย

จนทราบความจริงว่าโดนรุ่นพี่ข่มขืนกระทำชำเรานะครับ สามสี่ทุ่มนะครับโรงพยาบาลโทรไปบอก โรงพยาบาลเป็นคนโทรเองเหรอ ครับแล้วโรงพยาบาลเขารู้จักกันครับ
ก็ญาติพี่น้องก็ไม่มีใครบอกผมสักคนเขากลัวกลัวผมมาแล้วว่าก็รู้ทั้งคนทำและเวลาทำเพราะหมอเขา เขามีวิธีสอบของเขา

เข้าห้องน้ำไปฉี่แล้วทีนี้ก็ รู้อีกทีว่าเลือดออก
แล้วก็เจ็บร้องไห้อยู่ในห้องน้ำ
ได้พากันไปที่โรงพยาบาลไปหาหมอ
มีกี่คนครับที่ที่ทำที่ร่วม
มีมีคนเดียวครับชายคนเดียว
ซึ่งเรื่องของคดีนะครับพันธ์ตำรวจโทสมบูรณ์พรมบุตรพนักงานสอบสวน
เจ้าของคดีนะครับของสพแนงมุดเนี่ย

บอกว่าได้รับแจ้งความไว้แล้วแล้วก็สอบสวนรายละเอียดเบื้องต้น
ส่วนผู้ต้องสงสัยหรือผู้ที่ถูกกล่าวหาก็จะเรียกเข้ามาสอบสวนเช่นกัน
ตอนนี้อยู่ระหว่างการประสานงานกับทางแพทย์

จากผู้เสียหายและผู้ที่ถูกกล่าวหาเป็นเด็ก
เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชน
จึงต้องมีการสอบสวนร่วมกับสหวิชาชีพต่อไป
แล้วก็ล่าสุดนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์
เขตสามต้นสังกัดได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าร่วมสอบสวนข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ